คุณผู้ชมคุณคิงคุณขวัญคะคือตั้งแต่เหตุการณ์ที่สยามภารกร

มันทำให้มีการกวาดล้างทั้งแบล็งกันบีบีกัน

แล้วที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมมีร้านขายบีบีกันนะ
แล้วเขาดัดแปลงด้วยอะ จังหวะนี้เดี๋ยวให้ดูหน่อยเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
บุกเข้าไปจู่โจมจับกลุ่มชูมือขึ้นครับอืม
อยู่กันจากกรมการปกครองครับชูมือขึ้นพี่ชูมือขึ้นครับ ชูมือสูง เดินมาด้านหน้า ชูมือก่อนชู
ก่อน ดูแลกิจกรรมของกองทัพ ผมเห็น ตัวตัวพี่ตัว

ขออนุญาตนะครับ

ผมมีหมายจับนะพี่ชูมือไว้ชูมือไว้
แล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปแล้วก็ไปค้นตัวค่ะ
วินาทีนี้แหละที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง

คือมีอาวุธสวมเกราะใส่หมวกแบบนี้เอาหมายสารมาแล้วก็ไปที่ร้าน
ร้านนี้ค่ะเขาขายบีบีกันอยู่ที่ตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงเนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปสั่งให้ทางฝั่งเจ้าของร้านนั่นน่ะ
ชูมือขึ้นแล้วเรียกให้มามอบตัวเจ้าหน้าที่ก็ค้นตัวนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายคุณากร หลังจากนั้นก็คุมตัวพร้อมของกลางเป็นอะไรบ้างล่ะ
บีบีกันเอ่ยแมกกาซีนเอ่ยกระสุนปืนหลายรายการ
แล้วก็ยึดเอกสารใบปห้าเอ้าก็มีใบอนุญาต
เป็นใบปห้าปลอมค่ะมีอยู่ฉบับนึงนี่ก็เลยต้องคุมตัวมาสอบนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเนี่ยก็คือผู้ว่าธวัชชัยศรีทอง
บอกว่าชุดปฏิบัติการพิเศษเขาได้เบาะแสมา
บอกว่ามีร้านที่ขายปืนบีบีกันใช้ใบปห้าหรือว่าใบอนุญาตให้ทำ
ประกอบซ่อมแซมจำหน่ายปืนและเครื่องกระสุนเพื่อการค้า
เป็นการปลอมปลอมตรงไหนปลอมลายเซ็นในอำเภอค่ะ
ซึ่งจริงเวลาคนจะออกใบอนุญาตปห้าคือในอำเภอถูกไหม
นายอำเภอก็ต้องเซ็นปรากฏว่าปลอมลายเซ็นนายอำเภอ
ก็ต้องนำกำลังเข้าไปบุกจับกลุ่มบุกตรวจค้น
นี่แหละตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลที่มาของเอกสารว่า
ไอ้ที่เอกสารปลอมเนี่ยใครร้านไหนเป็นคนออกเอกสารให้
ส่วนการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการเชิงรุกของทางกระทรวงมหาดไทย
เพราะว่าเขาเน้นปราบรามร้านที่ขายปืนดัดแปลง
ซึ่งอย่างที่บอกไงว่ามาจากข่าวดังนี่แหละค่ะ
พอเกิดเหตุยิงที่สยามภารกรขึ้น